คุณคะมาต่อที่หล่อรุ่นเล็กกันบ้างดีกว่าค่ะ
น้องเจ้านายนะคะทายาทของคุณเจเจตรินค่ะ
โด่งดังมากเลยมีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะ
ล่าสุดค่ะได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของน้ำดื่มแบรนด์ดังด้วยนะคะ
อันนี้ตอนที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นี่ก็มาในรูปแบบการตลาดที่น่าสนใจนะคุณ

ก็มาเป็นแบบว่ามีคอนทรงคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะคะ
คนละชั้นก็เหล่านั้นมันคนละชั้น
พอดีกว่านี่ก็ไม่ห้ามเลยนะคะ กำลังเพลิน
แฟนเพลงทั่วประเทศบอกเลยว่าชื่นชอบมากนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็เตรียมโปรเจคพิเศษต่างออกมาเอาใจแฟนคลับด้วยนะ
บอกเลยว่าการันตีตั้งแต่ปลายปีไปจนถึงปีหน้า
แฟนได้ติดตามกันผลงานกันโอ้จุใจอย่างแน่นอนค่ะ
จริงก็อยากจะขอบคุณแฟนที่ให้ความต้อนรับตั้งแต่แรกจนถึงจุดนี้

เยอะมากขึ้นครับเยอะมากขึ้นเพราะเริ่มมีเวลามากขึ้นแล้วครับ
สอบสอบใหญ่ที่เพิ่งเสร็จไปครับนี่ก็เริ่มรับอะไรมากขึ้นครับ
ผลงานตัวเองอะครับก็เนี่ยครับก็มีเพลงคนละชั้นแล้วก็อันรีมิกซ์คนละชั้นชั้นครับ
แล้วก็เนี่ยครับโฆษณางานอีเวนต์อะไรอย่างนี้ก็ติดตามได้เรื่อยครับ
เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ปีหน้าครับต้องรอดูครับผม
แต่เดี๋ยวมีมันแน่นอนครับมันแน่นอน
เราก็อยากจะขอบคุณแฟนทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างดีตั้งแต่แรก
ถึงวันนี้อย่างที่พ่อพูดเสมอว่าแฟนคือแบตเตอรี่ของเราเนี่ยแหละครับถูกต้องแล้ว
รับรองนะเตรียมดูโชว์ครั้งต่อไปอย่างแน่นอน
แต่คือตอนที่น้องไปขายสินค้าเนี่ยถือว่าฮือหามากเพราะว่าน้องไปเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ